ไปดูที่บ้านกกอกกันหน่อยนะฮะบ้านของน้องชมพู่เนี่ยแหละครับ
แล้วก็ของลุงพลด้วยในพื้นที่เดียวกันนะฮะก็เมื่อวานนี้เป็นวันแม่
คือทั้งครอบครัวของลุงพลลุงพลก็ไปกราบแม่นะที่สกลนครนะครับ
ส่วนครอบครัวของแม่สาวิตรีแล้วก็นายอนามัย
ก็กราบตาชาญกับกราบคุณยายสมควรอยู่ที่บ้านนั่นแหละฮะ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยเนื่องในวันแม่นะครับ
เอาไปที่บ้านลุงพลนะฮะก็มีคนจากต่างจังหวัดนะฮะ
ก็มาที่บ้านของลุงพลกันอย่างเนื่องแน่นเลยเมื่อวานก็ถือว่าเป็นวันหยุดวันหนึ่ง
ดูสิยังกับสถานที่ท่องเที่ยว
ใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ต้องแวะมามาหามาให้กำลังใจลุงพล
แล้วก็ดูบ้านลุงพลเนี่ยก็มีความคืบหน้าโอ้ประตงประตูสวยนะ
ประตูไม้อะไรนะฮะนี่แหละครับ
หลายคนมาให้กำลังใจกับลุงพลป้าแตน
รถจอดกันริมถนนหน้าบ้านจอดยาวกันสองข้างทางเลย
บางคนตั้งใจมาผูกข้อไม้ข้อมือลุงพลกับป้าแตน
แล้วก็มอบภาพวาดเหมือนลุงพล

บอกโอ้หน้าลุงพลเนี่ยหล่อวาดง่ายนะฮะ
แล้วก็นำขนมแล้วก็สิ่งของต่างมามอบให้
คุณดูภาพเหมือนลุงพลสิ ในภาพกับตัวจริงใครหล่อกว่ากัน นะ หล่อพอๆกันนะครับตกเย็นก็มีรถแห่จากอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนคร

บอกว่ามีนายห้างจากกรุงเทพจ้างมา
จ้างมาทำอะไรรู้ไหมคุณรถแห่คันใหญ่แบบนี้เลย
จ้างมาเปิดเพลงเพลงที่ชื่อว่าความจริงก็คือความจริง
ซึ่งแต่งโดยไอกะอิ มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่นี่แหละนะครับ
เขาก็เลยอยากมาเปิดเพลงนี้ให้กับลุงพล
โดยลุงพลป้าแตนป้าถอนแล้วก็ป้าจำลองนี่มายืนฟังอยู่หน้ารถเลย
สักครู่ทั้งหมดก็โอบกอดกัน
ร้องไห้คุณดูสิช่วงน้ำตาไหลนะฮะ
ร้องไห้กันตื้นตันใจ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
และที่สำคัญนะก็คิดถึงน้องชมพู่ด้วยนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะก็มีการเปิดเพลงหมอลำ

ก็สร้างความคลึกคลื้นกันนะฮะ
จนบางคนก็ออกมานี่
นี่เปลี่ยนอารมณ์แบบไม่ถูกเหมือนกันนะคะ

ลุงพลได้เดินทางไปที่บ้านของแม่ลุงพล
ที่อำเภอวานอนนิวาสที่จังหวัดสกลนครบ้านเกิด
โดยไม่ได้บอกที่บ้านไว้ล่วงหน้า

พวงมาลัยไปกราบแม่และกราบพ่อ

บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นแล้วฮะ
คุณแม่ของลุงพลก็ยิ้มดีใจที่ลูกชายมาหา
แล้วก็ให้สินให้พรไปให้มีความสุข
พ้นจากเรื่องเลวร้ายต่างนะครับ
ลุงพลบอกว่าทุกครั้งที่มาหาแม่
ก็ทำให้มีกำลังใจได้รับกำลังใจกลับไป
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านที่มุกดาหาร

ลุงพลป้าแตนแล้วก็ลูกได้กลับเข้ามานอน
ที่บ้านที่สกลนครขออภัยที่มุกดาหารแล้วฮะ
บ้านใหม่นั่นแหละครับบ้านใหม่ ที่อยู่ในที่เดิม
เออนะฮะเพราะบ้านที่มีการก่อสร้างต่อเติมซ่อมแซม

แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไหม
เสร็จแบบว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่เหลือเหลือแค่ห้องน้ำเองไหมคะคุณสืบสกุล
เขาบอกว่าเดี๋ยวพอทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ใช่ก่อสร้างห้องน้ำอีกเล็กน้อยเท่านั้นเอง

เจ็ดหรือสิบเก้าเดี๋ยวฉันจำไม่ได้สิงหาคมเนี่ยแหละ
คือประมาณนี้กะว่าจะทำบ้านให้เสร็จเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนวันเกิดนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วเราเห็นความคืบหน้าเรื่อย
แล้วก็บอกว่าเสร็จทันก่อนวันเกิดแน่นอนนะคะ

บ้านสีสวยนะสีไข่ไก่เลยนะฮะ
อะนอกจากดูลุงพลป้าแตนไปแล้วค่ะ
มาดูครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่กันบ้างค่ะ

เขาบอกว่าที่ที่ความทุกข์เข้าไม่ถึงก็คือที่ตักของคุณแม่
แน่นอนค่ะพ่อแม่ของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
ก็มีการมากราบคุณยายสมควรหลาโพ
แตนก็มาด้วยนะเอาพวงมาลัยมากราบยายสมควรตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ซึ่งยายสมควรก็ผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็ให้สินให้พรลูกทุกคน

แล้วก็บอกให้แม่น้องชมพู่เข้มแข็งให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้
เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะคะ
ทองไหลมาคือน้ำคือในนี่ล่ะให้เต็มถุงเต็มใส่ให้จะเป็น คนดีมีความสุขความเจริญผ่านพ้นจากสิ่งเลวร้ายนี่ไปให้ได้สุขผู้สุขคนให้มีแต่ความสุขความเจริญ ตั้งแต่นี้ต่อไป
จะให้มีม่าน ผ่านหายมาก ประจนอีกเด้อ
ขอให้อายุอายุมั่นขวัญยืนให้อยู่
มันทุกคนทุกคนเด้อค่ะ
แม่ก็ต้องอวยพรให้ลูกทุกคนแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วพอลูกเนี่ยกราบ
คุณยายสมควรแล้วนะคะน้องสดิ้ง

ก็เอาดอกมะลิมากราบคุณแม่เหมือนกัน
ส่วนก๋วยเจ๋งก็เอาดอกมะลิมากราบน้าตายเหมือนกันนี่ค่ะ
เป็นบรรยากาศเนื่องในวันแม่แห่งชาติเมื่อวานนี้นะคะ
ก็เข้าใจหัวอกของแม่น้องชมพู่เหมือนกันนะ
เพราะปีนี้ก็จะมีแค่น้องสดิ้งที่เป็นคนมากราบเท่านั้นเอง
เพราะจริงแล้วต้องมีลูกสาวอีกคนก็คือน้องชมพู่นะฮะ
คุณผู้ชมฮะเรื่องของทั้งสองครอบครัว
คือครอบครัวของแม่น้องชมพู่กับครอบครัวของลุงพล
แต่อย่างไรก็ตามเขาเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดียวกันนั่นแหละนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคุณอุ๊บวิริยะ
เขามีการโพสต์ข้อความตรงนี้
นี่ฮะแล้วก็บอกค่าตรงค่าตัวกันมาเลยนะฮะ
เขามีเพลงแล้วนี่คะที่ตั้งใจจะให้เล่นเป็นของศิลปินในค่ายเนี่ย
เพลงคนเดียวในดวงใจของศิลปินธันวาราศีธนูนะฮะ
ศิลปินคนนี้ก็ดังอยู่นะฮะเพลงเขาก็ดังอยู่นะฮะ

พี่อุ๊บวิริยะเอง โดยลุงพลเนี่ยจะได้ค่าตัวหนึ่งแสนบาท
นี่เขาเขียนมาส่วนพี่อุ๊บได้ค่าตัว สองหมื่น บาท ส่วนพี่อุ๊บเองค่าตัว สองหมื่น บาทเนี่ย
จะนำค่าตัวไปช่วยสังคมและก็สัตว์เช่นเดิมครับ
กำหนดไปถ่ายทำที่บ้านกกอกเร็วนี้นะฮะ
แล้วเขาก็ให้ชื่อเพลงมานั่นใช่ไหมเออเพลงของศิลปิน
คนเดียวในดวงใจของธันวาราศีธนูนะคะ ใช่นะครับ
แล้วก็มันมีข้อมูลออกมาอีกนะฮะว่าลุงพลป้าแตนจะมีงานใหญ่เข้ามาอีกแล้วจ้า
นั่นก็คืองานถ่ายพรีเวดดิ้ง อ๋อเหรอ
คืองานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ใหญ่มากเลยทีเดียวนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าอ้าวแต่ทีนี้นะก็ต้องให้ทั้งสองฝ่ายเราไม่ลำเอียง
ทีนี้ก็จะต้องดูว่าพ่อแม่ของน้องชมพู่นะครับ
คือนางสาวิตรีกับพ่ออนามัย จะได้ทำงานเล่นมิวสิกอะไรด้วยหรือเปล่า
คืออันนี้พี่อุ๊บบอกใช่ไหมว่านอกจากมีงานให้กับลุงพลแล้ว
ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าป้อนแต่งงานให้ลุงพลอย่างเดียวพ่อแม่น้องชมพู่ก็มี
แต่ว่าพ่อแม่น้องชมพู่จะทำหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นในเพจ
อุ๊บวิริยะพงอาจหานักปั้นมือทองแฟนคลับเนี่ยนะฮะ
ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะเลยบอกว่าอยากให้พี่อุ๊บเนี่ย
เป็นนางเอกคู่กับลุงพลอะไรอย่างนี้เลย
แล้วบางคนบอกว่าดีใจลุงพลจะได้แสดงแล้วจะได้เล่นมิวสิกแล้วนะฮะ
จะติดตามผลงานอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วบางคนก็ถามทำไมลุงพลได้ค่าตัวเป็นแสนเลย
พี่อุ๊บได้สองหมื่นเองเหรอเอ๊ะเขียนผิดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ต้องติดตามความคืบหน้าดูนะครับว่า
ลุงพลเองป้าแตนเองจะรับงานจริงหรือเปล่านะฮะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านกกอกที่มุกดาหารนะครับ